ทีนี้ฝากฝั่งคุณพิธาค่ะเอ๊ะช่วงที่คุณพิธาเงียบๆไป
นี่ยังไงนะคนก็อยากรู้ความเคลื่อนไหว
ยิ่งพอตอนที่เพื่อไทยเขามาแถลง
ก้าวไกลเพื่อไทยจะไม่ได้ร่วมงานแต่ไม่ได้ก้าวเดินไปด้วยกันแล้ว

โพสต์รูปนี้ค่ะยืนอยู่กลางเวทีประสัยใหญ่ของพรรคก้าวไกลครั้งสุดท้าย
อันนั้นคือก่อนการเลือกตั้งที่กีฬาเวทหนึ่งอะค่ะ
พฤษภาแล้วมีข้อความเขียนเอาไว้บอกว่า
ไม่มีผิดหวังมีแต่พลังงาน
เป็นกำลังใจให้เพื่อนสอสอแฮชแท็กก้าวไกล
ทำหน้าที่ในสภาเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่
ไม่ว่าเขาจะเลือกหรือไม่เลือกเรามาว่าเขาจะเลือกหรือว่าไม่เลือกเรามา
ผมติดตามดูอยู่เต็มที่ทุกคนนะครับอันนี้คือที่โพสต์เอาไว้นะคะ
ส่วนเมื่อคืนสักประมาณสองทุ่มได้ก็มีการโพสต์อีกหนึ่งโพสต์เหมือนกันค่ะ
คราวนี้เป็นคลิปวีดีโอเป็นสกรูปเกี่ยวกับการปิดสวิตช์สว.
ในคลิปเนี่ยบอกว่าปิดสวิตช์สวปิดไปปิดมาไฟดับที่ก้าวไกล
ต้องไปเป็นฝ่ายค้าน แล้วคุณพิธาก็เขียนแคปชั่นบอกว่า
ไม่ต้องไปกดดันพักการเมืองไม่ต้องไปกดดันสว.
ให้โหวตเห็นชอบนายกคนใดคนหนึ่งไม่ต้องเลือกว่าจะยอมผสมพันธุ์
ข้ามคั่วเพื่อตั้งรัฐบาลให้ได้หรือต้องรอสิบเดือนให้สว.
หมดอำนาจเลือกนายกเพราะการยกเลิกสองเจ็ดสอง
ตัดอำนาจสวในการโหวตเลือกนายกสามารถทำได้ทันที
นี่คือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทย ช่วยกันยกเลิก สองเจ็ดสอง
ปิดสวิตช์สวอย่างแท้จริงเดินหน้าตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย
แก้ปัญหาให้กับประชาชน อันนี้เนี่ยคือแคปชั่นที่คุณพิธาเขียนเอาไว้
แล้วนอกจากนั้นเลื่อนไปอ่านคอมเมนต์นะคะคุณพิธาก็เพิ่มเติมใน
คอมเมนต์บอกว่ามีสวอย่างน้อย หกสิบสาม คน
ปิดสวิตช์ตัวเองในสมัยประชุมที่ผ่านมา
เราต้องการเพียง ยี่สิบเอ็ด คน
ขอให้ท่านมาประชุมและทำในสิ่งที่ท่านคิดว่าถูกต้อง
ตามหลักการหรือสัญญาที่เคยให้ไว้กับสาธารณะนะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ก็รอติดตามกันได้นะคะ